ของเรื่องนี้เนี่ยนะคะที่สงขลาผู้หญิงไม่สบายใจค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เขาบอกไม่กล้าออกจากบ้านเลย
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งทราบว่าเป็นอดีตตำรวจ
แต่ว่าเสพยาจนสติไม่ดี
นั่งเฝ้าหน้าบ้านแล้วก็มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศด้วยค่ะ

นรก น่าจะถอดเสื้อโชว์อยู่นะ อืมเนี่ยชีวิตต้องมาเจอคนบ้า

ประตูแล้วมันเหมือนมีดอันเล็กนั่นเฟีย
แล้วมันก็จะทำท่าชกมวยอะไรแบบนั้นแหละต่อหน้าพวกเราให้พวกเรานั่งดูมัน เครียด
อืม

เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วดูสิคะคือพฤติกรรมเนี่ยนะคะ
ก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละเอาท่านที่ผู้ชมเห็นนั่นแหละ
แล้วก็ในมือเขาเนี่ยเหมือนกับมีดหรือเปล่า
แล้วเขาเต็ดเตร่อยู่แถวนี้ประจำ
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อในอุ

คือตอนแรกมาแบบนี้ก็สงสารเอาน้ำให้กิน
แต่กลายเป็นว่าพอให้น้ำกินแล้วไม่ไปไหน
แล้วอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วทำพฤติกรรมแบบนี้แหละ
ดักรอวันละสามสี่รอบ
หนักสุดเนี่ยเคยถาม

พี่ขอข่มขืนทีสิ

แจ้งความไปไม่รู้ว่าจะมีใครช่วยได้หรือเปล่า
ก็ขอร้องกับสื่อแล้วกันว่าเนี่ย
สิ่งที่เธอเจออยู่ทุกวันหน้าบ้านเป็นแบบนี้ค่ะ
เราจะให้น้ำเขาทุกวันเพราะว่าเราเห็นว่าเออเขาสติไม่ค่อยดีหรือว่าแบบดูแบบไม่ค่อยน่าดูค่อยดูน่ากลัวค่ะก็เลยว่าเออให้น้ำเขาดีกว่าเขาจะได้ไม่ทำอะไรเรา ถึงเราก็ให้น้ำเขาทุกวัน แต่ว่าพอมาวันนั้นนะคะอยู่บ้านคนเดียวแล้วเหมือนกับเขาบอกว่าพี่ขอข่มขืนสักทีได้ไหมจะได้เป็นของพี่ แล้วก็อะไรนะคะพูดใหม่ได้ไหมเขาว่าไม่ไม่ครับไม่มีอะไรครัครับ ครับครับ บถึงเขาก็มาเนี่ยค่ะมาก่อกวนทุกวันก็มานั่งทุกวันแบบเออขอหอมแก้มได้ไหมอะไรทำนองนั้นนะคะ
ก็เลยว่าเออไม่ไหวแล้วก็เลยถ่าย

ยังค่ะก็ไม่ได้แจ้งเหมือนเดิมเพราะว่า
เพราะรู้ว่าแจ้งไปยังไงมันก็แค่กระดาษใบเดียว
ก็แค่นั้นนะคะก็เลยว่าไม่แจ้งดีกว่า

อยากให้ตำรวจรับรู้ตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าเป็นความไม่สบายใจของผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนะคะ

ผู้สื่อข่าวตามไปดูค่ะที่บ้านของนายอุ
คนในคลิปเนี่ยค่ะก็อยู่จริงก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละเนี่ย

ก็เลยไปตระเวนดูปรากฏว่าเจอในอุอยู่แถวนั้นจริง
แล้วตอนที่เจอเนี่ยเขาถือไม้อยู่ด้วยค่ะ
แล้วพอพอรู้ประวัติเนี่ยก็จะพบว่านายอูดเนี่ย

พอออกจากราชการมาก็เสพยาจนกลายเป็นแบบนี้
สติไม่ดีนะคะในอุเนี่ย
ถ้าไปถามคนแถวนั้นเขาบอกก็เจอแบบนี้ไปทั่วเหมือนกัน
บางทีวิ่งไล่รถนะคะปลาขวดใส่
แล้วก็มีเรื่องคุกคามทางเพศด้วย

เพราะว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะก่อเหตุขึ้นหรือเปล่านะคะ